คุณผู้ชมครับวันนี้มีคดีใหญ่ที่สารนัดฟังคำพิพากษาสองคดี
ก็คือคดีของนายยงยุทธ์วิชัยดิตในคดีสนามกอล์ฟอันพายนะครับ
แล้วก็คดีของนายสรยุทธ์สุทัศนจินดา
คดีไร้ส้มคดีเรื่องของอสมทกับความเสียหาย๑๓๘ล้านบาท
ซึ่งทั้งสองคดีต้องขึ้นอยู่กับการนัดอ่านคำพิพากษาของศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นทีมข่าวของเราวันนี้รอรายงานสดรายละเอียดอยู่นะครับ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับเชิญครับ

คดีสำคัญที่ศาลจะมีคำตัดสินออกมาในวันนี้นั่นก็คือคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กรณียกเลิกคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินสนามกอล์ฟอัลพายของนายยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ
และก็คดียักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลาของอสมท ซึ่งมีนายสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังกับพวกตกเป็นจำเลยค่ะ
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีที่อัยการสูงสุด
เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวพิชภาเอี่ยมสะอาดอดีตพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังบริษัทไร้ส้มจำกัด
และนางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานบริษัทไร้ส้มจำกัด
เป็นจำเลยฐานร่วมกันยักยอกทรัพย์
กรณีถูกกล่าวหายักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลา

ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์อสมทกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
โดยคดีนี้นะคะศาลชั้นต้นได้พิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ว่าการกระทำของนางสาวพิชภามีความผิดตามมาตรา หก แปด และ สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ
ปี สองพันห้าร้อยสอง ให้ลงโทษจำคุก ยี่สิบ ปี
ส่วนนายสรยุทธ์และนางสาวมนทามีความผิดฐานสนับสนุนตามมาตรา หก แปด และ สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน
ให้ลงโทษคนละ สิบสาม ปี สี่ เดือนโดยไม่รอลงอาญาและสั่งปรับบริษัทไร่ส้ม แปดหมื่น บาท
ทั้งนี้นะคะหากผลคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ออกมายืนตามศาลชั้นต้น
นายสรยุทธ์กับพวกยังสามารถยื่นอุทธรณ์ฎีกาได้แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขและดุลยพินิจของศาลฎีกา
เวลาเดียวกันนะคะศาลอาญาคดีทุจริตก็นัดฟังคำสั่งว่าจะรับคดี
ที่นางปล่อยใจระพีเตริยาพิรมภรรยาของนายบุญทรงเตริยาพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งมีชื่อในบัญชีเงินฝากที่ถูกอายัดเป็นบัญชีส่วนตัวไว้รวมสองบัญชี
โจทยื่นฟ้องหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการอายัดทรัพย์สิน
ประกอบด้วยอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศอธิบดีกรมบังคับคดี
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ไว้ไต่สวนมูลฟ้องหรือไม่
จากนั้นในเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ ศาลอาญาคดีทุจริตก็นัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น
คดีที่ปปชเป็นโจทยื่นฟ้องนายยงยุทธวิชัยดิตอดีตรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เป็นจำเลยเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กรณีเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน
ให้ยกเลิกโฉนดที่ดินซึ่งจดทะเบียนในนามสนามกอล์ฟอัลพาย
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีโดยมิชอบ
สำหรับแนวทางคดีของนายยงยุทธ์หากศาลมีคำพิพากษาออกมาในทางลบ
นายยงยุทธ์ยังสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาได้ภายใน สามสิบ วัน
ซึ่งสารจะพิจารณานะคะว่าจะอนุญาตตามคำร้องหรือไม่
หากสารไม่อนุญาตให้อุทธรณ์นายยงยุทธ์ก็สามารถยื่นคัดค้าน
คำสั่งไม่ให้อุทธรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าฟังคำพิพากษาในห้องพิจารณาคดีนะคะ

และให้สารรอผลคำพิจารณา
สื่อมวลชนนะคะรอฟังผลพิจารณาจากเอกสารที่จะแจกให้ภายหลัง
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ